ไปที่ชัยนาธหน่อยคุณผู้ชมชาวบ้านไปเจอพระสงฆ์
รูปหนึ่งอาการแปลกทีนี้ก็เลยลองไปถามดูถามสาม
ครั้งตอบไม่เหมือนกันสักครั้งเลย รอบนึงบอกจะไป อ้าว
กำแพงเพชรอีกรอบบอกจะไปสุพรรณบุรีเอายังไงกันแน่หลวงพี่

ในนั้นสังกัดอยู่สุรินทร์

มาเมาใช่ไหมเนี่ย

ยมราช

ตำรวจก็ต้องเข้าไปคุยกับท่านหน่อย
คืออยากรู้ไงว่าท่านเป็นอะไรท่านจะไปไหน

นี่ฮะเจอที่สถานีขนส่งผู้โดยสาร
จังหวัดชายนาฏช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับ
พระรูปนี้ถ้าจับใจความนะบอกว่าเดินทางมาจากอ่างทอง
จะไปกำแพงเพชรแต่ลงผิดสถานี
ก็เลยจะหารถไปนครสวรรค์เพื่อจะต่อไปกำแพงเพชรอีกรอบนึง
แต่เพราะเอิญว่ารถหมดแล้วพอถามอีกครั้งหนึ่ง
ท่านก็บอกว่านั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมามาจากอ่างทอง
จะไปสุพรรณบุรี จะไปเยี่ยมลูกป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
ต่อมาก็บอกอีกว่าท่านอยู่วัดทุ่งตลิ่งชันสุพรรณบุรี
แต่ต้นสังกัดคือวัดท่าชุมนุมอ่างทอง
โอ้หลายจังหวัดเหลือเกินคุณผู้ชม แต่ระหว่างคุยไปสอบถามท่านไปนี่
ขอดูใบสุทธิหน่อยแล้วก็ได้กลิ่นแปลก
ละมุดไหม ละมุด น้ำตะไคร้
มันจะไม่ใช่น้ำสมุนไพรอะสิพี่ เบิร์ต แต่น่าจะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพร อ้าวเหรอ
ตราสัตว์ในตำนานตัวหนึ่ง
แล้วก็มีหนังสือสุทธิของพระนะแสดงว่าพระจริงชื่อพระทองคำบุญเต็ม
อายุห้าสิบปีภูมิลำเนาอยู่สุรินทร์ตามที่ท่านบอกอันนี้ตรง
ครับตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อมเพื่อจะนำตัวท่านออกจากสถานีขนส่ง แต่ท่านไม่ยอมนะ ยืนยันว่าจะนั่งรอรถจนถึงเช้าก็ยอมตำรวจก็เลยเจรจาอยู่กว่าครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็พาไปโรงพัก เออ
พักได้ อ้อพาไปพักผ่อนก่อนที่วัดศรีวิชัยวัฒนารามก่อนครับ